ต่อกันที่เพลงฮิตกันหน่อยดีกว่านะคะไม่พูดถึงไม่ได้จริงเพราะว่า
ปล่อยออกมาแค่คืนเดียวตอนนี้พูดก็พูดยอดปลาไปล้านกว่าแล้ว
ต้องออกตัวก่อนว่าดิฉันไม่ได้พูดคำหยาบนะ
อันนี้เป็นชื่อเพลงของเขาคุณผู้ชมชื่อเพลงว่านะจ๊ะพ่อมึงสิ
ตอนนี้กำลังฮิตกำลังโด่งดังหลายคนกดเข้าไปที่บอกไปว่าวันแรกเนี่ย
แสนกว่าแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยดิฉันเข้าไปดูประมาณล้านเก้าแล้ว
เลยนะคะเขาบอกว่าเป็นเพลงที่กระแสสุดปังค่ะ
ก็เพราะว่าคำนี้แหละคำว่านะจ๊ะนะจ๊ะเออนะฮะ
เป็นคำฮิตช่วงนี้หลายคนฟังแล้วก็บอกว่าแหมมันนะจ๊ะเบา
แต่มันกระแทกใจจริงนะก็มีการจับไปโยงเรื่องการเมืองบ้าง
จนเกิดการเป็นวิพากษ์วิจารณ์มีกระแสแรงเวอร์ด้วยนะฮะ
งานนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะต้องพูดคุยกับนักร้องนำกันหน่อยนะ
ถามน้องพรเลยน้องพรจันทพรค่ะวีดีโอคอลกันไป
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐน้องบอกว่าคุณพี่ซิงเกิลนี้เนี่ยเอาจริง
ตั้งใจจะหยิบเอาไอ้คำว่านะจ๊ะเนี่ยที่แชร์กันเยอะในโซเชียลนี่นะคะ
เอามาเป็นชื่อเพลงแล้วก็เป็นลูกเล่นของเพลง
แต่ยืนยันเลยว่าเนื้อหาของเพลงที่น้องพูดถึงนี่นะคะ
พูดถึงเรื่องความรักของชายหญิงทั่วไป
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางการเมืองเลยแม้แต่นิดเดียว
น้องบอกคือถ้ามันเชื่อใจกันไม่ได้แล้ว
ก็ไม่ต้องมาอ้างเหตุผลอะไรแล้วนะจ๊ะอันนี้เป็นเนื้อเพลงเขา
ส่วนใครที่โยงไปเนี่ยเธอและทีมงานก็เข้าใจ
ที่พอประโยคเนื้อเพลงขึ้นปุ๊บสาวพรจันทพร
คุณผู้ชมลองสังเกตดูสิ ที่จริงแล้วมีที่มาที่ไปยังไง

ค่ะ ตกใจจริงอะเราตกตั้งแต่รอบแรกแต่ว่ามันมันทำท่ามันเหมือนแบบ

พี่นิดก็เลยบอกว่าเออพรลองทำแบบนี้อีกรอบนะ
เหมือนทำแบบตกใจอีกรอบนะอะไรอย่างนี้ค่ะ

ช็อตนี้คือพี่นิกบอกว่ามันเป็นช็อตเดียวที่มันโอเค

พี่นิกเผื่อบางทีเขาอาจจะชอบ

ปกติได้ยินเนื้อเพลงเราก็ตกใจแล้วไงคะ
ตอนตอนแรกก็คือแบบน่าจะตื๊ดตื๊ดตื๊ดอันนี้
จะโดนไหมพี่นิกเราจะเป็นอะไรไหม
เขาจะว่าเราไหมอะไรอย่างนี้เราก็ตกใจที่แรก
ร้องเองก็อย่าตกใจเอง

ก็พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของผู้หญิงผู้ชาย
ถ้าให้โอกาสแล้วไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็นั่นแหละค่ะ
ตามชื่อเพลงเลยนะจ๊ะตื๊ด
แต่ช่วงนี้ก็ร้องช่วงนี้ไงมันก็เลยแอบแวง

สัญญาซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำไม่ได้

ก็ฟังแล้วก็ดูให้มันเป็นบันเทิงกันแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ